เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้เลย
เพราะว่าคนนี้ดังมากในโลกออนไลน์
แม่ค้าขายขนมโตเกียวเนยกรอบที่จังหวัดเชียงใหม่
ทั้งการแต่งตัวทั้งลีลาการขายเอาไปดูกันเองค่ะ ก็ต้องขออนุญาต
โอ้โหเลยข่าวนี้ ไปหมดเลยตอนนี้ ร้านนี้คือร้าน
โคตรลำโตเกียวเนยกรอบปัง
ปุริเย่โคตรลำคืออร่อยเนาะอร่อยมากอย่างนี้นะคะ ทางภาษา
เจ้าของร้านคือนางสาวอรัญญาหรือว่าน้องโอลีฟอายุยี่สิบสามค่ะ ครับ
แล้วก็การแต่งตัวของเธอเนี่ยนะคะด้วยเสื้อของเธอเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้คนนำไปโพสต์ในโลกออนไลน์เยอะมาก
ตอนแรกก็ขายได้แต่ตอนนี้ขายดีมากต้องใช้คำนี้
น้องโอลิฟบอกว่าก็ชอบแต่งตัวแบบนี้ปกติก็แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว
ที่ผ่านมาขายของออนไลน์เป็นอาชีพหลัก
แต่ด้วยความที่ชอบกินเนยกรอบเลยไปหาซื้อสูตรมาทำขาย ครับ
หลากหลายรสชาติค่ะเนยนมชาโคชาเขียวสตอเบอรี่
หลายรสชาติมากขายตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มขายทุกวันไม่มีวันหยุด
แล้วที่เห็นน้องแต่งตัวแบบนี้น้องบอกว่าด้วยความที่ขายเสื้อผ้าแฟชั่นวัยรุ่นอยู่แล้ว
แล้วก็เสื้อผ้าแบบนี้มันเซ็กซี่สบายก็เลยลองแต่งแบบนี้มาขายของดู
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่ากระแสจะดีมาก

ขายดีขึ้นค่ะจากตอนแรกที่ขายได้ห้าสิบเอ้ยสี่สิบถึงห้าสิบกระปุก
ตอนนี้ก็ยอดดียอดขายดีขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กระปุกค่ะ

จุดเด่นก็ขอขอให้เน้นที่ขนมนะคะ

ทำไมทีมข่าวของเราที่อยู่เบื้องหลังเรา
ได้ยินเสียงส่งเสียงอะไรกันแบบ
คือท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะนะฮะ ค่ะ

ให้หลากหลายความเห็นแต่น้องเขาก็ขายดีแหละนะคะ
ใครที่เห็นข่าวนี้แล้วแบบโอ้โหทำไมเสื้อแบบนี้

เขาเป็นแฟชั่นดิฉันก็ไม่รู้จักเนอะ

เขาฮิตมาสักพักนึงแล้วคุณภาคภูมิ

ใช่แล้วตะขอข้างหน้ามันเกี่ยวนิดเดียวมากเลยค่ะ
คนดังหลายคนก็เคยใส่นะคะ
น้องโอลิฟไม่ใช่คนแรกนะคะ
ทีมข่าวของเราลองไปดูมาว่าเอ๊ะคนดังเขาก็มี
แต่บางคนเขาจะใส่เสื้อไว้ข้างในไง บางคนก็แบบไม่ได้ใส่ อ่า
แต่ว่าแต่หลายท่านถ้าในเชิงที่ใส่มันอาจจะเป็นการถ่ายแบบหรือเปล่า
คือเขาใส่แล้วถ่ายเป็นภาพนิ่งมันก็แต่พอใส่แล้วก็แบบใช้ชีวิตอย่างอื่นเคลื่อนไหวอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ คือถามว่าใส่ได้ไหมมันก็คง มันก็คงใส่ได้ละมั้ง
แต่มันเหมาะหรือไม่เหมาะก็มันก็ต้องแล้วแต่มุมมองแล้วล่ะ
สาวเขาก็จะเหมือนกับเขาบอกว่าเขาแปะเหมือนซิลิโคนเอาไว้กันโปที่หน้าอกอะไรแบบนี้ค่ะ
มันจะมีเสื้อชั้นในแบบแปะกาวอะค่ะแปะเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะบอกว่าก็มองเป็นศิลปะ
เขาก็ทำมาหากินอะก็อยากจะขายของให้มันขายดีก็ต้องหาจุดขายอะไรแบบนี้
แต่บางคนก็อาจจะมองว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวแล้วนะใส่บิกินี่ไปขายแตงโมใช่ไหม ใช่
อย่างถ้าเราเราแก่แบบนี้อายุเยอะแบบนี้เรามองยังไง

ก็ถ้าเกิดเป็นลูกสาวเราจะเป็นห่วงแล้วถ้าเราเป็นถ้าเป็นลูกสาวมิวมิวจะเป็นห่วง
ห่วงลูกไม่อยากให้ลูกให้ใครมามองลูกสาวดิฉัน

ลูกชายเกิดลูกชายผมมาใส่ชุดอย่างนี้ทำยังไง

นี่นิ้วแทบทิ่มกับ
เออใช่ เมาเมาแรงไปหน่อย
เดี๋ยวเขาจะให้เราเปิดหน้ากากอ่านข่าวเมื่อไหร่
ค่ะ ทุกผู้ชมครับ